ฐานหมินประมาทจ้าถูกต้องค่ะ
แล้วคุณเต้ยพิวัตรก็คือนี่เลยค่ะ
พี่กองเวรายนะก็มาโพสต์รูปคู่กับคุณเต้ย
ในเฟซบุ๊คพร้อมข้อความว่าไหวนะไอ้เสือ
สร้างงานต่อนะเต้ยงานจะช่วยเป็นคำตอบให้กับทุกสิ่ง
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์มากมายกันเลยทีเดียวนะคะ
ดิฉันเข้าไปส่องประวัติของครูเต้ยนี่ นอกจากหน้าตาเขาจะดีนอกจากโปรไฟล์เขาจะเป็นถึงคุณครู
ตัวเขาเองเนี่ยยังเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมียอดวิวกว่าสองร้อยล้านวิว
เพลงเขาดังมากคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เห็นหน้าตาแบบนี้เป็นคนอีสาน
ก็เลยติดกับพี่ก้องห้วยไล่เป็นคนอุบลนะคุณผู้ชมค่ะ
นะเนี่ยคนอีสานหน้าตาดีทุกคนนะ จ้ะ ดูเกาหลีเลยเนาะ ค่ะมาดูกัน